มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้านะเป็นหลานชาย
หลานชายที่ยายเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
สุดท้ายติดยาเสพติดทำร้ายยายเป็นประจำคราวนี้ทำร้ายยายหนักมาก
แต่ญาติพี่น้องเขาบอกไม่ทนแล้ว
ไม่ทนแล้วตามไปเจอเนี่ยเป็นยังไงไปดูนะฮะ
เหมียวเหมียวเหมียว เหมียว มันมัดเชือกอยู่ มึงไม่ทำได้ไงมึงไม่ทำได้ไง เหมียวเหมียวเหมียวเหมียวเหมียว พอแล้วป้า มึงอยากตายไหม มึงอยากตายไหม ป้าพอแล้ว นี่ฮะ คือ คลุ้มคลั่ง

ทำร้ายยายยายอายุเจ็ดสิบสองญาติพี่น้องเขาไปตามตามจนเจอ
บางคนเห็นคลิปแล้วบอกแม่ดีเหมือนในพวกนี้ต้องเจออย่างนี้
บางทีทำร้ายเข้าไปทั่วทำร้ายคนในบ้านเนี่ย
ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรไง ใช่ค่ะ
นี่ญาติพี่น้องเขาบอกมาเดี๋ยวจัดการเอง
มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเนรคุณดีนัก ตีแม้กระทั่งยายของตัวเอง
เล่นให้ลายหลุดนี่ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเครือญาติกันทั้งหมดนะฮะ
คนที่ถูกเขารุมอยู่เนี่ยก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้ที่เป็นผู้โพสต์คลิปนะครับ
นายเฉลิมชัยสุขทองคำอายุสี่สิบเอ็ดปี นายเฉลิมชัยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
พี่ชายก่อนพี่ชายเนี่ยโพสต์เช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เลยโทรไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ชายบอกว่าป้าถูกนายสิริโชค
พอได้ยินแบบนี้เขาบอกเขาขับรถจากมีนบุรีเนี่ย
มาที่เกิดเหตุเลยนะฮะที่บ้านที่พระราม๒
นะครับแล้วก็ออกติดตามหาตัวในเจ๋งเพราะว่าพอทำร้ายยายเสร็จ
หนีไปแถวพระรามสามแล้วก็ตามจนเจอก็เนี่ยฮะแล้วก็เป็นตามคลิป
นี่เลยฮะ นายเฉลิมชัยบอกว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยถ้าตามศักดิ์นะ
เป็นป้าของเขานะแต่เป็นยายแท้ของในเจ๋งคือศักดิ์นี่ไม่เหมือน
กันเป็นเครือญาติกันนี่แหละนะครับเท่ากับว่าในเจ๋งเนี่ยทำร้าย
ยายแท้นะครับที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาเกิดนะฮะตั้งแต่เป็นเด็ก
เลยนะครับแต่ในเจ๋งเนี่ยติดยาเสพติดมีพฤติกรรมลัก
เล็กขโมยน้อยนะครับถูกจับเข้าสถานพินิษฐ์เข้าเรือนจำมา
ก็หลายครั้ง ออกจากคุกมาก็วนเวียนวนเวียนทำแบบนี้เหมือน
เดิมจนตอนนี้อายุยี่สิบเก้าแล้วนะฮะเวลาคลุมคลั่งเมายาเสพติดก็
ทำร้ายยายแต่ครั้งนี้ญาติญาติรับไม่ได้จริงนะฮะเพราะว่าใน
เจ๋งเนี่ยบอกว่าจะตียายให้ตาย แล้วก็ทำร้ายยายต้องพาไป
โรงพยาบาลค่ะญาติเขาเลยตามมาเอาเรื่องนะฮะแล้วก็มีช่วงที่ในเจ๋งเนี่ย
ญาติเขาบอกต้องก้มกราบขอโทษยาย

ท่านผู้ชมดูนะฮะ
จะเอามึงตาย แล้วทำเขาทำไม ผมออกจากบ้านหลายครั้งแล้วผมไม่ได้เข้าบ้านนอนเลย

ตื่นมา ตอบทำยายเพราะอะไร
เพราะยายไม่ดีหรือเพราะยายไม่ให้ตังค์

คือเขาก็ยังอ้างนู่นอ้างนี่อะไรก็ไม่รู้
เนี่ยฮะญาติญาติบอกต้องกราบขอโทษยายนะ

เนี่ยคือ ทางญาติญาติเนี่ยก็กังวลมากว่า

ส่งตำรวจอะแต่พ้นโทษออกมาจะทำยังไง ใช่ค่ะก็กลัวว่าจะมาทำร้ายยายอีกนะ ใช่
เขาบอกว่าป้ามีแผลน้อยเกินไป
อายการบอกว่าป้าคือ ทางผู้เสียหาย
มีแผลน้อยเกินไปไม่มีเลือดออก
ผมก็เลยว่าไม่เข้าใจว่าจะต้องให้

คอมาก่อนหรือว่าตัดหูตัดแขนตัดนิ้ว
แล้วจนมีเลือดออกสูญเสียอวัยวะ
ถึงจะดำเนินคดีกับเตือนแรงกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ ไอ้ก่อนหน้านี้เราเคยมีใบรับรองแพทย์หรืออะไรที่แบบว่าไปยื่นยืนยันกับเขามันไม่ใช่เหตุครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่
ป้าไม่เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลเวลาโดน
เวลาโดนกระทำก็จะเก็บเงียบไว้คนเดียว

มาบอกญาติพี่น้องกันอย่างนี้เวลาเจอหน้ากัน
จนมันครั้งล่าสุดมันค่อนข้างรุนแรงแล้วเรารับไม่ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเขมิกาผู้สื่อข่าวของเรา
ยายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่เจ๋งหลานชายเดินมาถึงก็มาโวยวาย
เรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเอาชื่อเขาออกจากทะเบียนบ้านอะไรประมาณอย่าง
เนี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ปลาขวดน้ำใส่แต่ไม่โดนยายนะครับ
ยายก็ถามว่ามาทำยายทำไม เจ๋งบอกว่าเอ้ามันไม่โดนนี่
แต่อยู่ดีดีฮะเจ๋งเดินไปหยิบโชคมอเตอร์ไซค์ โชครถจักรยานยนต์อะ โอ้โห
ค่ะนะฮะเอามาไล่ตียายนะยายก็วิ่งหนีไปไปที่ห้องนอนนะครับ
ยายบอกตอนนั้นยายไปห้องนอนกะจะปิดประตูห้องแต่ปิดไม่ทัน
ในเจ๋งเนี่ยตามเข้ามาทันใช้เท้าเนี่ยเหยียบหน้ายาย อืม
แล้วเอาโชคฟาดใส่แขนนะครับทีนี้คนในบ้านได้ยินก็เลยรีบเข้ามาฮะ
มาช่วยเหลือแล้วก็พายายส่งโรงพยาบาล นี่ยายบอกดูแขนยายนี่เห็นไหมฮะ
แต่ถ้าฟังจากหลานชายที่เป็นหลานป้าเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอก
บาดแผลมันประมาณเท่านี้มันก็จะแจ้งความได้ประมาณเท่านี้
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะฮะ
ยายแมวบอกว่ายายแมวเนี่ยเลี้ยงเจ๋งมาตั้งแต่เด็กนะครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของในเจ๋งเนี่ยพ่อเขาเสียชีวิต
แม่ก็ไปทำงานไม่มีใครดูแล ยายตอนนั้นเนี่ยทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ไปทำงานก็หอบหลานชายไปด้วยประจำ ตอนนี้เจ๋งอายุยี่สิบเก้าปี
แต่ตอนเด็กเนี่ยยายแมวบอกโอ้โหเป็นหลานชายคนนี้ที่
หลานชายที่แบบน่ารักดีมากนะมาเสียเนี่ยตอนเรียนอยู่มสอง
ไปติดยาเสพติดพอติดยานี้ยาวเลยทีนี้
เข้าเข้าออกออกสถานพินิษฐ์โตมาก็เข้าเรือนจำไม่เรียนต่อ
นะอยู่บ้านก็ลงไม้ลงมือตียายด่ายายนะครับ
เนี่ยยายบอกว่าคือถ้าด่าเนี่ยยายทนไหว
แต่ช่วงหลังเนี่ยมันหนักคือถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะฮะ
ครั้งล่าสุดนี้หนักมากนะครับถึงขั้นบอกว่าจะเอาให้ตาย
ถ้าโดนด่าประมาณหลายเดือนแล้วนะ
ไม่ว่าแค่ด่าตอนนี้มันมาถึงตัวสามสี่วัน

ฉันนั่งรีดผ้าประตูนี้จะปิดใช่ไหม
ถ้าประตูฉันก็คอยระวังถ้าประตูเปิดมาเนี่ย
ฉันก็คอยดูแล้วว่ามันมีอะไรถือติดมือมา
จะมาขอสตังค์ไปกินข้าวก็ไปกินในนี้ในบ้านนี้
ตีก็หามาให้พอเรียกเจ๊ง
ยายทำไอ้นี่นี่ให้กิน
อะไรเราอะกินแล้ว
บอกเออยายพูดดีนะทำไมอย่างนั้นอย่างนี้
เนี่ยฮะวีรกรรมของในเจ๋ง

ยายยังรักหลานชายคนนี้อยู่ไหม
ยายบอกตอนนี้ไม่รักแล้ว ไม่รักและจะไม่เลี้ยงด้วย
เพราะกลัวว่ามาอยู่ด้วยกันจะถูกทำร้ายนะเดี๋ยวจะรุนแรงกว่านี้อีกนะครับ
แต่ก็หวังว่าจะกลับตัวกลับใจได้นะ คือ
คุณเขมิทาถามว่าหวังว่าจะกลับตัวได้ไหมในเจ๋งเนี่ยหลานชายเนี่ย
ยายแมวบอกถอนหายใจฮะ ถอนหายใจแล้วบอกมันจะทำได้เหรอ ค่ะ
มันหลายครั้งแล้วอะนะฮะยายแมวบอกว่าตอนที่ไปเยี่ยมในเจ๋งในเรือนจำนะฮะ
คือก็ยังดูแบบเออ พูดจาดีพูดจาภัยร้อนะ ตอนที่ถูกดำเนินคดีนะ
แต่พอกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันเนี่ยเออทำไมมันไม่เหมือนเดิม
ตอนอยู่ในคุกยังดูดีเออเหมือนจะกลับตัวกลับใจนะครับ
พอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยทำร้ายยายนะครับหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะครับ
ถ้าในเจ๋งถูกปล่อยตัวพ้นโทษออกมาเนี่ยยายยังกังวลนะครับว่าจะเอายังไงต่อ
ถ้าเกิดกลับมาอยู่กับยายเพราะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน จะทำร้ายยายอีกไหมนะ
เพราะว่าชอบมาขอตังค์ยายยายรับจ้างรีดผ้านะฮะ
วันหนึ่งก็ได้หลักร้อยอะ ได้มากหน่อยก็สามร้อยห้าร้อย แต่ในเจ๋งเนี่ย
มาขอยายทีนึงเนี่ย บางทีเนี่ย
ห้าร้อยเจ็ดร้อย โอ้โหคุณยายทำงานวันหนึ่งยังได้ไม่ถึงเลยค่ะ
รีดผ้าทั้งวัน ยายแมวบอกได้สามร้อยนี่ก็แบบโอ้โหเยอะแล้ว
หลานชายมาขอที่ห้าร้อยเจ็ดร้อยนะไม่ให้ก็ถูกตีนะครับ
ตัวยายเองก็ป่วยนะต้องหาหมอเป็นประจำนะครับ
ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีนะฮะ
แต่ยายบอกไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่ คือถ้าออกมากลับมาที่บ้านเนี่ย ค่ะ
ยายจะทำยังไง หลายคนก็กังวลเพราะข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เล็กน้อยอย่างนี้มันอาจจะแบบไม่นานไงแป๊บเดียวออกมาอย่างเงี้ย
คือในมุมหนึ่งตำรวจก็ต้องแจ้งตามข้อหาพฤติกรรมอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ทีนี้ปัญหาตรงนี้ยายบอกยายจะทำยังไง